พรุ่งนี้ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นมีการชิงเข็มขัดอีกแล้ว
เป็นเข็มขัดรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์รุ่นเล็กนะครับ
ก็ไปดูกันหน่อยกับความพร้อมนะครับคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนั้นบุกถึงค่ายเลยครับ
ใครจะเป็นผู้อาสาดับห้าวสดจากไร่ทั้งคู่
มุมแดงนี่คนเล่นของนะครับกุมารทองชห้าพยักษ์ต้นเนี่ยท้าวัดเพลงแข้งไปปลายหวังกินวงใน
มีศอกแหลมคมเป็นอาวุธลับครับ
ผมว่าแข้งซ้าย ครับผมว่าผมเรามีศอกที่ที่ดีกว่า
อันตรายตรงที่ศอก
วันนี้เขาได้มาชิงไทยรัฐผมว่าเด็กพร้อมที่จะเกิดที่ไทยรัฐ
มุมน้ำเงินจอมมวยปลายด้ามขวาน
อนุวัฒน์นัดยิงปลานะครับรายนี้หวังสาดแข้งออกนำไปก่อน
ส่วนปลายได้เตรียมมาครบทุกลูกครับ

ของเราก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเหมือนกัน

เข่าในเราก็เหนียวแน่นเหมือนกันนะฮะ

นี่คือมวยถูกคู่กำลังสดเหมือนกันนะครับ
มวยก็คล้ายกันถนัดซ้ายเหมือนกัน
แข้งชนแข้งเข่าวัดเข่า
ใครดีใครอยู่แล้วเจอกันเสาร์นี้

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐ